มีบ้านหลังหนึ่งที่ชนบุรีเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชายเป็นใครก็ไม่รู้
ขี่จักรยานยนต์มาแล้วมาปลาของเน่าของเสียใส่บ้านเขา

ห้าครั้งแล้วนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ ขี่จักรยานยนต์มาสองคนนี่เครื่องไปแล้ว
นี่ จอดรถแล้วลงมาอีก ใส่ไม่ยั้งเลย โอ้
สองคนนะฮะน่าจะเป็นวัยรุ่นนะฮะ นี่ครับ ขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามาเลยนี่แกงบูดก็มี
อ่าขยะอีกเพียบ มาเครื่องใส่บ้านเขา
เหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับ

ก็คือตีสองของเมื่อคืนที่ผ่านมา

ครั้งล่าสุดเนี่ยกระจกชั้นลอยของบ้านเนี่ยแตกด้วยนะครับ

ปึ้งขึ้นมาเนี่ยลอยมานี่นะฮะนี่เห็นไหมฮะนี่กระจกแตกเลย
แล้วล่าสุดเนี่ยเขียนคำด่าใส่กระดาษมาด้วย
ที่เขียนใส่มาเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักที่นี่อย่ามาปากดี
ห้าครั้งด้วยกัน เจ้าของบ้านเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
วันนี้ติก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่สองตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เป็นทาวน์โฮมสี่ชั้นนะ
หน้าบ้านนี่ยังมีหลักฐานอยู่เลย
นี่ฮะถุงต่างที่เครื่องใส่มาเนี่ย
มีเศษก้อนหินเศษกระจกด้วยเนี่ยเศษซอสอะไรพวกนี้เปลือเปื้อนไปหมด
นี่กระจกที่แตกล่าสุดเมื่อคืน
นี่ฮะผู้เสียหายก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะปลาของใส่บ้านเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ
นี่ลอยติดอยู่ด้านบนก็มี

ระยะหลังรุนแรงหนักขึ้นเป็นก้อนหิน ค่ะ

เคยไปขอดูกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองบ้านสวน
เพื่อจะดูว่าคนร้ายขี่มาหน้าบ้านเขาแล้วเนี่ย

แต่เทศบาลเมืองบ้านสวนบอกว่ากล้องมันเสีย
เขาเลยต้องไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดเอาไว้เอง
พฤติกรรมของคนร้ายนะฮะเป็นผู้ชายสองคน
ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อยืดสีฟ้าแขนยาวทั้งคู่เลย
หมวกกันน็อก ซึ่ง ผู้เสียหายบอกกับตินะ
บอกว่าไม่รู้จักแน่คือไม่รู้จักเลย

ถ้าตำรวจจับได้อยากถามเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไม

เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใคร

มีพ่อกับแม่นะของผู้เสียหายที่เขาเครียดมาก

ต้องมาคอยเฝ้าระวังกันทุกคืนนะ
ก็เลยอยากฝากตำรวจว่ายังไงช่วยตามจับให้หน่อยก็แล้วกัน อืม

เกิดจากอะไรมาปลาของเน่าใส่บ้านนะคะ